เรากลับมาพบกับผลการแข่งขันนะครับกีฬาในรอบสัปดาห์

แต่ว่าลีกในย่านเอเชียเนี่ยปิดฉากไปนะครับ
เพราะว่ามีคนไทยไปร่วมฟาดแข้งนะครับ
ลงเล่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในจุดสูงสุด
นั่นก็คือธีรทรบุญมาทันนะครับ
ที่บอกว่าสำคัญเพราะว่าช่วงหลังอุ้มก็เป็นส่วนสำคัญของทีม

แล้วก็สามารถยิงประตูในเกมสุดท้ายได้ด้วย

เพราะว่าเจ้าอุ้มเองนะครับก็กลับมาช่วยนะครับ
คนที่เคยร่วมงานสมัยที่อยู่ในสโมสร

ธีรทรนะครับก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง

เพื่อนำเงินทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้กับคุณ
ป่วยหนักตอนนี้เนี่ยแล้วค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่มีการเริ่มเปิดประมูลนะครับโดยไม่มีราคาในการตั้งไว้เบื้องต้นเลยครับ
ในช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาล่าสุดนะครับยอดประมูลเนี่ยเช็คไปสูงสุดนะครับ
อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะครับโดยธีราทรนั้นจะปิดประมูลในวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมนี้เวลา สองทุ่ม
ผู้ชนะการประมูลสามารถส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่เลขบัญชีที่มีการแจ้งไว้นะครับ
แล้วก็จะมีการเซ็นลายเซ็นแล้วก็ส่งมอบด้วยตัวเองโดยธีราทรเลยครับยังมีการฝาก
หมายเลขบัญชีที่เห็นบนหน้าจอด้วยนะครับเราแคปส่งมาให้เลยนะครับเป็นหมายเลขบัญชีของ
คุณเสน่ห์นะครับที่โพสต์ไว้นะครับใครสนใจที่จะร่วมในการบริจาคเพิ่มเติมก็ บริจาคผ่าน
ช่องทางนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับสังคมฟุตบอลก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ